สวัสดีสวัสดีสวัสดีสวัสดีสวัสดีสวัสดีสวัสดีสวัสดี
รถมาจากทางซ้ายมือแล้วก็เบี่ยงเข้าขวามือ แล้วก็เบรกกลางทางก็มีคนสองคน ครับ
ผู้ชายวิ่งมาไล่เก็บเงินหน้าหน้าตรงหน้าร้านค้าตรงนู้นเลยพอดี
ครับ อ่าผมวิ่งเก็บกันใหญ่ยังบอกเฮ้ย ยังบอกเพื่อนที่นั่งคุยอยู่ด้วย
เฮ้ยนั่นน่ะมันวิ่งเก็บเงินกันน่ะ ครับ เออแล้วผมก็เลยเดินเดินก็
แล้วพอเจอไปปุ๊บมันก็รีบไปเลย เก็บได้ก็มาคุยกันมาคืนกัน
ถ้าไม่คืนนี่เดี๋ยวผมไปแจ้งความแล้วมันเป็นอาญาแล้วนะ
อ๋ออ๋อที่ทำหล่นนี่ขับรถคันนี้มานะ
มันไม่เข้า อ่า อ๋อปิว เข้าเข้า แต่ทีนี้พอขี่แล้วชายมันปลิวมัน
เงินปลิวไปเลย ครับผมเพราะอีกข้างซ้ายเนี่ยผมเอาโซ่
สับยัดใส่มันไม่ปลิว แต่อันนี้มันเชิดอยู่มาหน่อย เทเลย อ่า อ๋อ
สองคน ครับผม เดี๋ยวดูเดี๋ยวจะมีรูปให้ดู ลงมาเก็บสองคนนะอ๋อ
เช้าประมาณสองโมงเศษ อืม แล้วจะไปไหนครับ จะไปเพื่อนโทรบอกว่า
ไปเอารถ ไปเจอไปซื้อรถกันคันหนึ่ง ครับ ครับครับ คือจะเอาเงินเนี่ยไปซื้อรถ
แล้วแล้วทำตกแล้วมียังไงต่อครับ พอผมไปถึงบ้านเพื่อนนี่ประมาณสักอีกไม่ถึงห้าร้อยเมตรอะ
พอผมก็บอกป่ะ ไปเอารถกัน ผมก็เลยเอามือล้วงมาอ้าวไปไหนวะเนี่ย
ก็เลยกลับมา กลับมาก็มาบอกว่า เจ๊ลายไหนแลกตังค์เหรียญสักห้าหกพันนี่พอมีเหลือก็ตังค์เหรียญแล้วตังค์กันทำตกหมดแล้ว ครับ ครับ
นี่เขาบอกว่าเขาเพิ่งแหลกมาฉันก็เลยบอกว่าตังค์มันมีแต่ทำตกไปเดี๋ยวนี้สองหมื่นออกไปแป๊บเดียวเนี่ยตกไปสองหมื่น
แล้วแล้วก็เลยแล้วแล้วแล้วก็เลยบอกว่า เออแล้วเนี่ยจากนี้เขานั่งนี่เขาเลยบอกอ๋อ
รู้แล้วรู้แล้วผมเห็นรถเก่งมันจอดเก็บก็มิ้มแย่งกันใหญ่เลย
เออเนี่ยมันมีคนเห็นมันมีมีคนเขาเขาบอก ครับแล้วอยากอยากฝากถึงคนที่เก็บ
ยังไงบ้างครับ ก็บอกเขาว่าเก็บได้ก็มาคุยกันมาคืนกันถ้าไม่คืนนี่เดี๋ยวผมไปแจ้งความแล้วมันเป็นอาญาแล้วนะ